เสาร์อาทิตย์กับเราสามคนและทีมข่าวนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็ตามคดีใหญ่กันต่อ
เรื่องของเจ้าสัวเปรมชัย
แล้วก็พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลบรองพบตร.
เมื่อวานลงพื้นที่ที่สพกาญจนบุรี

เจ้าปัญหาที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างหนักนะฮะ

เมื่อกี้ เขาแคปภาพเมื่อกี้ อ้าว

แคปภาพเฉพาะตอนที่พลตำรวจเอกศีวรา

โค้งนี้ ช็อตนี้ ในช็อตนี้ อันนี้แหละ
เผยแพร่ในโลกโซเชียลอย่างหนัก

โอ้โหถึงขนาดไหว้เจ้าสัวเลยเหรอฮะ
แต่ภาพจริงเป็นแบบที่เราให้ดู

เทวราก็โอเครับไหว้

ท่านอื่นต่อไป ทุกคนก็ไหว้กันหมด

จังหวะมันสับกันนิดหน่อยก็เป็นประเด็นไปเลยนะ
ใช่ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดเป็นล้านคำ
ล้านความคิดเห็นล้านคอมเมนต์เลยทีนี้
ใช่ฮะดูเรื่องราวกันหน่อย

เมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนากุล

เดินทางไปยังสพทองผาภูมิ

ไปถึงประมาณสิบเอ็ดโมง
เพื่อติดตามความคืบหน้าและตรวจสำนวนคดี

ร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

เรียกตำรวจที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ทุกนาย

กำชับให้รวบรวมพยานหลักฐานต่าง

และต้องเป็นไปตามหลักของกฎหมายอย่างเคร่งครัด
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไม่ใช่ใช้จาน เพราะว่า

ขึงขังมากการตั้งคำถามไม่ควรชี้นำ

นำเสนอข่าว พร้อมยืนยันคดีนี้ไม่มีความ
ล่าช้าแต่อย่างใดฟังเสียงของรอง
พบตรเลยฮะ ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็อย่าไปชี้นำสื่อให้มีจรรยาบรรณบ้าง นะฮะ นะคุณอยากจะเป็นสื่อคุณต้องมีจรรยาบรรณบ้างครับ เออถ้ามันผิดหลักกฎหมาย
ไม่ได้ล่าช้าแต่อย่างใดเลยนะฮะ
แล้วก็มีการเปิดเผยถึงการที่จะสรุปสำนวนส่งฟ้อง
นักข่าวก็อยากรู้ว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ได้ทันไม่เกินฝากขังครั้งที่สี่
หรือคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมหรือไม่
รองพบตรก็ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยครับ
ไม่ว่าการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษเนี่ยมันต้องมีผู้กระทำผิดหรือมีการกระทำผิด นะ
เมื่อกฎหมายไม่ได้บรรยัติว่าเป็นความผิดผู้กระทำผิดหรือการกระทำผิดมันก็ไม่มี
ในมาตราสองนะฮะของวิทยานะในการร้องทุกข์กล่าวโทษก็ไม่สามารถกระทำได้ เชื่อว่าจะสรุปสำนวนเพราะมีความเห็น

ก็คือกรอบวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
เท่าที่ฟังจากพนักงานสอบสวนได้รับข้อมูลรับคำชี้แจงมาเนี่ย

ส่วนเรื่องของวันที่บอกว่ามาสอบปากคำเนี่ยนะคะ
นัดเอาไว้ ห้า มีนาคมใช่ไหมแต่ว่ามาก่อน
เรื่องนี้รองผบตรก็บอกนะคะบอกว่าพอนายเปรมชัยแล้วก็พวกเนี่ย
มาพบพนักงานสอบสวนก่อนก็ไม่จำเป็นต้องมาอีกแล้วนะ

ส่วนประเด็นการสอบสวนเนี่ยยังมีประเด็นที่ต้องสอบอีก

ขณะที่เรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานก็ดำเนินการไปหมดแล้วนะคะ
ที่เหลือก็คือรอรอผลนิติวิทยาศาสตร์
จากทางกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แล้วก็ยืนยันว่าสำนวนคดีนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ

มันฝากได้เจ็ดฝากอันนี้แค่ฝากสามเบื้องต้นแค่นั้นเอง
สำนวนเสร็จไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พวกคุณก็จะล่าช้าล่าช้าอยู่นั่นน่ะไม่รู้ไปรับจ้างใครมาเปล่า
นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เสร็จไปเป็นเกี่ยวกับในด้าน
มันก็เรื่องของสำนวนนะคุณไม่ต้องทราบหรอกนะ
ยืนยันว่าฟ้องได้แล้วกันนะฮะ
คือเมื่อวานพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
ไปถึงที่สพทองผาภูมิ สิบเอ็ด โมงใช่ไหม

พอเวลาเที่ยงครึ่งนายเปรมชัยกรณสูตร
พร้อมพวกอีกสามคนคือนายยงโดดเคลือ
แล้วก็นางนาธีเรียมแสนนายยงเป็นคนขับรถ

แล้วก็นายธานีทุมมาศนายธานีทุมมาศเนี่ย
ว่าน่าจะเป็นเหมือนพรานใช่ไหม

เออมาพบพนักงานสอบสวนที่สพทองผาภูมิ
แล้วก็เกิดภาพเหตุการณ์นี้แหละสวัสดีพูดคุยกันนะครับ
โดยนายเปรมชัยเดินมาถึงก็ไม่ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์แต่อย่างใดนะฮะ
ตรงดิ่งเข้าพบพลตำรวจเอกศีวราและคณะที่ห้องประชุมชั้นสองทันทีนะครับ
ซึ่งการเข้าพบพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิครั้งนี้
ถือเป็นการเข้าพบก่อนกำหนดเดิมที่ต้องมาพบพนักงานสอบสวน
ภายในวันที่ห้ามีนาคมนี้ไง

ช่วงในการพูดคุยกันเนี่ยสื่อเข้าไปถ่ายได้บางส่วนนะครับ
แล้วเราก็ได้ยินการพูดคุยเหมือนพลตำรวจเอกศีวราก็คุยกับนายเปรมชัย
บอกทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายนะ
เรียกร้องความยุติธรรมอะไรหรือเปล่าก็ต้องชี้แจงทางพนักงาน
คือใช้น้ำเสียงค่อนข้างจะเป็นปกติของรองพบตรท่านนี้ก็คือดุดัน

ไม่ได้เสียงสองนอบน้อมท่านเจ้าสัวอะไรไม่ใช่

บอกจะพูดเรื่องอะไรอาจจะชี้แจงมาชี้แจงอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็ไปถามคนอื่นถามนายยงโดดเคลือว่าอย่างนั้นอย่างนี้ในวันนั้นเป็นยังไง

นาทีเท่านั้นเองนะครับที่พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามณกุล
ได้เจอกับผู้ต้องหาทั้งสี่ราย
จากนั้นพลตำรวจเอกศีวราก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันที
โดยให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนต่อไป

ท่านก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งสี่ เก้าข้อหา

แต่นายเปรมชัยจะโดนเพิ่มอีกสองข้อหา

คือครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาเป็นข้อหาติดสินบน

จาก เก้า ข้อหา เก้า ข้อหาเดิมเป็นข้อหาเกี่ยวกับ

สิ่งที่เกิดขึ้นภายในทุ่งใหญ่นะเรสวน ค่ะ

นั่นคือเก้าข้อหาแล้วก็แยกออกมาอีกสองข้อหา
ส่วนเรื่องของข้อหาทารุณกรรมสัตว
ที่ยังคงเป็นปัญหาคาใจว่า
รองพบตรช่วยฝั่งเจ้าสัวเปรมชัยหรือเปล่า
ท่านบอกว่าเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยนะ
เรื่องของพระราชบัญญัตินี้ยังไม่ได้มีการบรรยัติเอาไว้
ก็เลยไม่สามารถที่จะลงโทษผู้ต้องหาในเรื่องนี้ได้
ส่วนตัวของท่านเห็นว่าที่เสือดำโดนฆ่า
พิสูจน์ได้อย่างไรว่าถูกทารุณ
เออการทารุณคือการทรมานก่อนถูกไหม

และจากการตรวจสอบก็ไม่มีเครื่องมือการทารุณด้วย
คำว่าฆ่าและทารุณความหมายก็ต่างกัน
ต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องนี้อีกครั้ง
ถ้าพบว่ามีการทารุณก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม

แต่ไม่ได้พูดถึงนิยามของสัตว์ประเภทไหนล่ะ

ใช่ค่ะคือพลตำรวจเอกศีวราชี้แจงออกมาแบบนี้
ประเด็นนี้ที่ตำรวจไม่รับดำเนินคดีในข้อหานี้

จากพฤติกรรมของผู้ต้องหายังไม่เข้าข้อหาทารุณกรรมสัตว์
แต่มีเรื่องพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
ที่จะต้องแจ้งความดำเนินคดีอยู่แล้ว
ดังนั้นพนักงานสอบสวนต้องดูข้อกฎหมายให้ละเอียดชัดเจน
และไม่รับคำร้องทุกข์ไว้ดำเนินคดีเพราะอะไร

เพราะจะส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
และส่งผลต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีกลับ
จากความประมาทเลินเลิกของพนักงานสอบสวนได้
เราฟ้องเขาไปเขาฟ้องเรากลับได้
เสียชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดเลยนะฮะ
ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นการช่วยเหลือผู้ต้องหาแต่อย่างใด
พลตำรวจเอกศีวรากล่าวดังนี้
จบนะฮะเรื่องของทารุณกรรมสัตว์
มีเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงาน

รองผู้บังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
พูดถึงกรณีที่สังคมวิจารณ์ข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานของนายเปรมชัยว่า

พันธบทเอกวัชรินบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เป็นความเข้าใจผิดคาดเคลื่อนกัน
พร้อมยืนยันคดีติดสนบนเจ้าพนักงานนั้นยังอยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าคลิปเสียงการสนทนาจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นนายเปรมชัย
แต่พนักงานสอบสวนก็ยังมีพยานหลักฐานอย่างอื่นอีก

จะมีการสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องอีกห้าคนในกรณีนี้เพิ่มเติมด้วยนะ
เอามาดูด้านของนายเปรมชัยและผู้ต้องหาทั้งหมดรวมสี่คน
พบพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิกันบ้างนะฮะ
แล้วก็พบกับรองพบตรแค่สิบนาที
แต่ว่าถูกพนักงานสอบสวนสอบนานกว่าสองชั่วโมง
นายเปรมชัยกับทนายเดินออกจากห้องสอบสวน
โดยพยายามหลบกองทัพสื่อมวลชนที่ปักหลักรออยู่ด้านล่างโรงพัก
และพยายามสัมภาษณ์แต่นายเปรมชัย
คือสื่อจับจ้องเลยนะเจ้าสัว
ตอบคำถามอะไรสักอย่างหน่อยไหม
สัวเปรมชัยไม่ยอมตอบคำถามใดพูดเพียงสั้นว่า
ให้ไปถามตำรวจเพราะสอบไปมาก
ตนรู้สึกเหนื่อยขอตัวไปทานยาก่อนนะ
จากนั้นนะครับก็เดินขึ้นรถขับออกไปทันที
ขณะที่พวกอีกสามคนคือนายยงนายธานีและนางนาธี
ยังถูกสอบสวนจนกระทั่งเวลาสี่โมงเย็น
ทั้งสามคนเดินออกจากห้องสอบสวน
เดินทางขึ้นรถตู้กลับโดยที่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดนะครับ
การสอบสวนเพิ่มเติมครั้งนี้ได้เสร็จสิ้น
และจะไม่มีการเรียกตัวผู้ต้องหาทั้งสี่มาพบอีก
เพราะธรรมดาที่จะต้องมาพบวันที่ห้ามีนาคมนะ

ตำรวจบอกว่าทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธตามเดิม
โดยเฉพาะเรื่องการล่าสัตว์เรื่องการล่าสัตว์
ส่วนทนายความของนายเปรมชัยบอกว่า
นายเปรมชัยและพวกให้ปากคำไปหมดแล้ว

ผู้ต้องหาไม่มีความกังวลแต่อย่างใด
อันนี้เป็นสิ่งที่พอนายเปรมชัยเข้าพบเรียบร้อยแล้วนะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของมูลที่สืบนาคสะเทียนนะครับ
อาจารย์สะสินเฉลิมล่าประธานมูลที่
ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า

ขออนุญาตให้ความเห็นเรื่องคดีคุณเปรมชัยและคณะ

เนื่องจากมีธุระในเรื่องอื่น

มูลนิธิสืบนาคสะเทียนจะจัดเสวนา
เดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ทุ่งใหญ่
พร้อมจัดแถลงข่าวทวงถามความคืบหน้า
สรุปเหตุการณ์และวิเคราะห์รูปคดี
เพื่อนำเสนอต่อสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือความคืบหน้าในคดีล่าเสือดำของเจ้าสัวเปรมชัย
ที่เราก็คงยังไม่ทิ้งนะฮะ
ยังติดตามต่อเนื่องนะครับ